วันนี้วันจูบโลกค่ะคุณผู้ชมใครจะมาจูบอะไรกันตอนนี้ไม่ได้นะคะก็ระวังทั้งโควิดด้วยแล้วก็บรรยากาศประเทศไทยตอนนี้ก็หลายเรื่องที่ต้องเผชิญนะคะแต่ว่าติดตามสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วตอนนี้หลายคนก็คงกังวลใจเกี่ยวกับทั้งเรื่องของควันพิษนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโควิดเกี่ยวกับฝนด้วยมากมายหลายอย่างเลยนะคะอันดับแรกเปิดดูเว็บไซต์ของ ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นว่าตอนนี้ประเทศไทยนี่นะคะ
มีเมฆปกคลุมหลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะภาคอีสานภาคเหนือก็คือทางด้านตอนบนของประเทศเนื่องจากว่ามีร่องมรสุมอยู่ด้วยกันนะคะทางตอนบนก็คือตัว แอล สองตัวที่อยู่ใกล้ๆกันอยู่ติดๆกันแบบนี้ก็จะกลายเป็นร่องเพราะฉะนั้นนะคะอิทธิพลตรงนี้ทำให้ช่วงนี้ตอนบนของประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะตกในช่วงบ่ายค่ำเย็น

อาจจะทำให้เกิดการระคายเครื่องทำให้ผิวหนังแสบคันนะคะ
รวมไปถึงผลระยะยาวด้วยเหมือนกันนะคะ
โดยมลพิษที่เกิดขึ้นนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งตื่นตกใจกันไป
อาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ

ขณะเดียวกันยังพบว่าโรงงานนี้มีสารเคมีอันตรายอย่างน้อยสองชนิดนะคะ
อย่างที่ย้ำเตือนแล้วก็เล่าข่าวกันไปหลายช่วงเวลาแล้วเนี่ยนะคะว่า

ถ้าหากว่าสัมผัสกับสารเคมีนี้ก็ต้องล้างน้ำให้สะอาด
ล้างน้ำโดยเปิดน้ำผ่านทิ้งให้มากนะคะ
และถ้าหากสัมผัสดวงตาก็อาจจะทำให้ระคายเคืองตาแดงปวดตา
ก็ต้องใช้น้ำเปล่าน้ำสะอาดล้างในปริมาณมากแล้วก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
รวมทั้งต้องระมัดระวังฝนพิษค่ะ
ช่วงนี้อย่างที่ย้ำเตือนกันไปเมื่อสักครู่นะคะ
งดใช้น้ำอย่างน้อยสักสองสามวันหรือตลอดทั้งสัปดาห์ก็ได้
เพื่อความปลอดภัยจากการปนเปื้อนสารเคมีในน้ำนั่นเองนะคะ
เป็นห่วงบรรยายกันค่ะนี่คือผลกระทบนะคะ
ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นสภาพแวดล้อมก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นค่ะเราดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะคะ
พกทั้งเจลล้างมือหลายอย่างหน่อยเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
อย่าลืมนะคะพกสติตั้งใจดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
แล้วไปถ่ายรูปกับเขาหน่อยละกันคุณผู้ชมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ